เขาแบบว่าไปเอาเงินผีมาไปเอาเงินจากศาลมาเจ็ดหมื่น
แล้วก็โดนผีทำร้ายมาเนี่ยตลอดระยะเวลาสิบเก้าปี
ทรมานเหลือเกินเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงเนี่ยหมอปลาเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าพี่ ผมเล่าให้ฟังก็ไม่ได้เพราะว่าเขาโพสต์ให้ผมไปช่วย
แต่ผมจะไปช่วยเขาไม่ให้ไปช่วย อ้าวเขาไม่ให้เธอไปช่วยทำไมอะ
พี่ผมว่าผีตัวเนี้ยมันดูข่าวม็อบเยอะเกินไปอะ มันมีการ เรียกร้องตั้ง กฎห้าข้อ อีบ้า ทำไม อะ
ยังไงบ้าง คือยังไงเขามีข้อเรียกร้องมาว่ายังไง แปลกมากอะ
เขาบอกว่าห้ามให้คนอื่นเข้าไปยุ่ง ถ้าเขาไปยุ่งแล้วจะมีอันเป็นไปต้องบวชให้เขา
ต้องเอาเงินไปคืนเขาผมไม่เคยเจอผีแบบนี้พี่ ผีหรือป๊อบก็ไม่รู้สรุปอะพี่อ๋อคือ
สรุปผีมีข้อเรียกร้องมาห้าข้อ ใช่ อืม แล้วคุณได้มีโอกาส
ก็คือเขาไม่ให้คุณไปเจอเหรอถ้าไม่ปฏิบัติตามห้าข้อนั้นอะ
เขาบอกว่าอย่าให้คนอื่นเข้าไปยุ่งเขาพูดแบบเนี้ย ผีบอก
ผมนัดเขาไว้แล้ว ว่าผมจะลงพื้นที่ให้ อ่า
ปรากฏว่าอีกวันรุ่งขึ้นเขาก็โทรศัพท์บอกนักข่าวว่า
ไม่ต้องบอกให้หมอปลามาแล้วผีก็ไม่ให้มา โอ้
ก็เลยไม่รู้เลยเหตุการณ์เป็นยังไง ก็ไม่รู้เลยพี่
แต่ผมมองว่าไอ้ผีตัวเนี้ยมันดูข่าวม็อบเยอะหรือเปล่า อีบ้า
หมอป้าลองโทรคุยกับผีดูไหมคะ แบบลองโทรคุยกับเขาสมมติ
ถ้าเราตัวเราไม่ได้ไป ฮะ เขาไม่คุยกับผม
เขาไม่ยอมคุยกับพี่หมอ แต่เมื่อกี้เขาสัมภาษณ์นี่
หมอปลาเธอดูไทยรัฐของเราเนี่ยผีเขาสัมภาษณ์กับนักข่าวเราด้วยนะ
นี่ไงอะเปิดหน่อยสักนิดนึงจ้ะดูเธอเธอดูทีวีเห็นไหมเนี่ย

เขาบอกว่าโทรศัพท์เขาได้อยู่เฉยผีมันก็พิมพ์ข้อความมา

เขาป้มเมียเขาไม่ได้ทีตั้งอยู่เฉย
ผมบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอเกิดมาผีมันเล่นโทรศัพท์ได้เนี่ย เออ

คุยกับสามีอยู่แล้วเห็นว่าสามีไม่จับโทรศัพท์
ผีพิมพ์ได้

ลาผีไม่ให้ผมไปอะครับ แล้วผีมันพิมพ์มาว่ายังไง
ก็ผีมันบอกว่ามันคือเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะไปไหน
ผีมารู้หมดอะ มันแปลกพี่มัน มัน เออ
ผีมาเล่นโทรศัพท์ได้เหรอผมงงมากเลย เอางี้พี่หมอปลาแล้วสรุปหลังจากนี้ต่อไปยังไง
พี่หมอปลาจะไปหรือจะไม่ไปหรือจะยังไงคะ เพราะเขาไม่ให้ผม ไปครับ เขาไม่ให้ไปก็คือไม่ไป
สรุปก็คือไม่ไปอยู่ดีตามหาความจริงไหม ใช่ คือผมไม่อยากหาความจริงมากเลยครับ
เพราะผมจะจะไปตบกระบาลผีมันสักที เลิกเสพข่าวม็อบไปเสพข่าวมดดำกับการชัยนู่นแทน ว้าย
อีบ้า เดี๋ยวก็หยุมหัวหรอกคราวเนี้ย อีบ้า
ก็คือสรุปไม่ได้อะไรก็คือไม่ไป ไม่ไป
ไปสามโลกแล้วนะตอนเนี้ย แล้วสรุปเขาจะบวชไหมคะ พี่หมอปลาเขาได้บอกไหมคะ อ่าเห็นเขาว่าเขาจะไปบวช
แต่ผมเกิดมานะ ผีเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องประชาธิปไตยได้หรอก
แต่ผีตัวเนี้ยมันดูประชาธิปไตยเยอะเกินไป เฮี้ยนจริงนะผีตัวเนี้ย ยังไง
ผมก็บอกเขานะว่าเอาผีตัวนี้ไปอยู่ที่ทำเนียบเลย
เพราะไอ้เงินเจ็ดหมื่นมึงยังทวงเก่งขนาดเนี้ยไอ้เงินเป็นพันล้านแสนล้านผมมันหักคอตายกันบ้างอะ
กว่าเดิม เพิ่มเวลา